ช่วงนี้มีคลิปหนึ่งซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า

มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมีการแชร์ไปแล้วรอบหนึ่ง

คนที่กระทำคนถูกกระทำเขาก็เคลียร์กันไปเรียบร้อย

ผู้หญิงสองคนถูกรุมทำร้ายร่างกาย
รุมตบรุมถีบรุมทึ้งสารพัด
คุณผู้ชมมีผู้ชายเชียร์แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะคือไม่ใช่แค่ตบกันธรรมดา มันโหดมากนะ
ยังมีการจับแก้ผ้าด้วยคุณถูกต้อง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีของปีนี้นะคะ
ดูสิฮะ เนี่ยมีนาคมหกหนึ่งที่ผ่านมาช่วงสักประมาณสี่ทุ่ม
แต่คุณทัศนัยเอ้ยสิ่งที่มันนอกจาก
มันเกิดมานานแล้ว เนี่ยนะ ไอ้สถานที่ตรงนี้มันคือในวัดอะมือ โกงแล้ว ขอดู
ยังทำกันได้ผู้หญิงสองคนนี้ร้องด้วยความเจ็บปวด
ทรมานถูกรุมขนาดนี้ก็ไม่ยอมหยุดทำ
เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นคลิปวัยรุ่นตบกัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมระบุว่า
อนาจหนักวัยรุ่นสมัยนี้ตบเสร็จถอดเสื้อให้เพื่อนผู้ชายถ่ายรูป
ซึ่งเป็นมือตบนะเขาบอกอย่างนั้นนะ
ถูกกระแสสังคมเข้าไปคอมเมนต์ด่าทอแสดงความคิดเห็นคือ
ถูกรุมประนามเยอะแยะมากมาย
เมื่อวานนี้ผู้หญิงอยู่ในคลิปซึ่งเป็นคนกระทำเป็นมือตบอายุสิบหกปี
ผู้ปกครองก็เดินทางไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาคร
ให้ตำรวจช่วยตรวจสอบประสานไปยังเพจนี้หน่อยลบคลิปให้หน่อย
เพราะตอนนี้ถูกสังคมรุมประนำอย่างหนักถึงขั้นด่าทอถึงบุพการี
แบบไม่สั่งสอนหรือไงนะฮะ คือเธอบอกเธอโดนด่าหนักมาก
ตอนนี้จะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วแล้วก็ลามปามไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
ใช่ น้องผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดสักประมาณปลายมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วพอมันเกิดเรื่องก็มีการไปเจอคู่กรณีมีการขอโทษและจบเรื่องกันไปแล้ว
แต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันอีกเลยนะครับตั้งแต่มีนาคมจนถึงปัจจุบัน
แต่ว่าคลิปนี้มันถูกโพสต์ซ้ำขึ้นมาอีกทำให้ตัวเธอเองก็เกิดความเสียหาย
เมืองต้นตำรวจก็ติดต่อไปยังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อทำการทำหนังสือแล้วก็ประสานให้ช่วยตรวจสอบคลิปแล้วก็ประสานไปยังเพจนี้
ขอให้ลบคลิปหรือว่าติดต่อไปยังแอดมินซึ่งต้องรอให้กระทรวงรับเรื่องแล้วก็ตรวจสอบต่อไป
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนมีการแชทไปบอกแล้วว่าให้ลบหน่อยแล้วถูกเพจนี้ต่อว่าต่อขานกลับมา
ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านน้องผู้เสียหายที่เขาโดนรุมเนี่ยนะคะ ที่โดนถูกทำร้ายแล้วก็ถอดเสื้อเนี่ยเขาก็บอกนะ ว่าจริง ๆ ตอนตัวเขาเนี่ยไม่ได้คิดที่จะเอาเรื่องอะไรแล้วแหละ
แต่เพราะเอิ้นไอ้รอบใหม่ที่มีการแชร์กันเนี่ยป้าของเขาเห็นแล้วเห็นว่าอ้าวหลานฉันโดนขนาดนี้เลยเหรอป้าก็เลยบอกว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้จะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วคุณผู้ชมอย่างที่เล่าให้ฟังว่าสถานที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในวัด วัดก็คือวัดช่องลมเนี่ยแหละนะคะ
ซึ่งทางด้านเจ้าอาวาสเนี่ยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะ บอกว่าต้องการขอโทษสังคม เ พราะว่าพอเห็นคลิปที่วัยรุ่นตบตีกันในพื้นที่วัดเนี่ยตัวอาตมาเองเนี่ยก็เสียใจเสียความรู้สึกมากอืมครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวัดช่องลมที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาสแล้ววัดที่เนี่ยเป็นพระอารามหลวง ปกติแล้วเนี่ยท่านเจ้าอาวาสจะลงมาดูแลบริเวณวัดเสมอ
และอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเด็กผู้หญิงที่ถูกตบแล้วโดนจับถอดเสื้อเนี่ย ทางเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นเรื่องไม่สมควรเพราะว่าพื้นที่สงฆ์ไงคะ
มันไม่ควรที่จะมีใครมาถอดเสื้อมาเปลื้องผ้า
ใช่ รวมถึงต้องการให้กลุ่มวัยรุ่นที่มีการทำร้ายร่างกายกันในวัดเนี่ยคือบอกว่าไม่ควรอะที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ตัวอาตมาเองเนี่ยคือตอนนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องไง แล้วก็ไม่กล้าไม่เห็นอะถ้าเกิดว่า เห็นก็ไม่กล้าเข้าไป ไล่เพราะว่า อายุเยอะแล้ว อืมคือ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่
สรุปคือป้าของน้องที่ถูกทำร้ายจะ เอาเรื่องเพราะ เพิ่งเห็นว่าหลานเนี่ยถูกรุมทำร้ายหนักขนาดนี้ สาเหตุเบื้องต้นที่เรารู้มาคือเขาแย่งผู้ชายกันก็เลยก่อ เหตุเป็นการรุมทำร้ายกันขึ้นมาแบบนี้นะ ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ